เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่เนี่ยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงบอกว่ามานั่งคุยเป็นเพื่อนหน่อย
ชวนมานั่งคุยด้วยเดี๋ยวจะให้ห้าร้อย
น้องเขาก็ไม่กล้าหรอกเขาก็กลัวนะ
สุดท้ายเนี่ยฉุดน้องเข้าไปในเต็นต์ข่มขืนเลย

ค่าปิดปากสี่สิบบาทอย่าไปบอกใครนะ

เขาเลยพาตำรวจสพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีไปดูจุดเกิดเหตุค่ะ
ก็เป็นบริเวณหลังอาคารศูนย์บริการกีฬาทางน้ำ
ริมหาดจอมเทียนตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง

จุดเกิดเหตุไฟก็สว่างนะคะเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะกลางคืนแต่ไฟส่องสว่างมันชัด

มีร่องรอยการเก็บข้าวเก็บของเป็นเต็นต์กลางนอนนะคะ
ถูกลื้อพับซุกเอาไว้แอบเอาไว้ใต้อุปกรณ์กีฬา

เพราะว่าน้องเขาบอกว่าถูกฉุดเข้าไปข่มขืนในเต็นต์นะ
คนก่อเหตุน้องเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นผู้ชายวัยรุ่นค่ะ
อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แล้วก็ที่คิ้วเนี่ยมีรอยสัก อืม
เหมือนกับเป็นคนสักคิ้วสักขอบตา
แล้วก็บอกกับน้องผู้เสียหายว่าเป็นคนเฝ้าเรือ
แต่หลังก่อเหตุเขาก็หลบหนีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุแต่ยังไม่เจอตัวเลย
น้องผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายคนนี้มาชวนคุย
ชวนน้องกับเพื่อนบอกว่าไปนั่งเล่นด้วยกันเดี๋ยวให้ห้าร้อย

ผู้ชายคนนี้ก็พูดหวานล้อมบอกว่าเนี่ยเต็นต์อยู่ใกล้นิดเดียว
แล้วก็กระชากตัวน้องเข้าไปในเต็นต์เลยนะคะ
พยายามที่จะข่มขืนน้องน้องเขาก็ร้องให้เพื่อนช่วย
พยายามที่จะขัดขืนแต่ไม่มีใครกล้าช่วย
เพราะผู้ชายคนนี้มีมีดด้วย
ผู้ชายคนนี้สำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง
ไม่สวมถุงยางอนามัยป้องกันด้วย
พอข่มขืนน้องเขาเสร็จปล่อยน้องเขาออกมาให้เงินมาสี่สิบบาท
น้องเขาเลยไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
เหมือนกันเขาเป็นเด็กเรือแถวนั้นค่ะ แล้วพอเขาดึงหนูเข้าไปเพื่อนเพื่อนหนูเขาก็วิ่งไปดู พอเขาข่มขืน
แล้วเขาเขาก็ไม่ปล่อย ไม่ เขามีป้องกันไหม เขาสำเร็จความใคร่ไหม กี่ครั้ง สำเร็จ กี่ครั้ง ครั้งเดียว คนเดียวใช่ไหม ครั้งเดียว คนเดียวค่ะ เขาทำกี่คน แล้ว
เขาเขาก็ดึงเข้าเต็นท์เขา
ตำรวจก็ต้องพาน้องผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
หาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
ชุดสืบสวนยังตรึงกำลังอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อหาบ่อแสของคนร้ายแล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นด้วย
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ไอ้นี่มันร้ายจริงนะฉุดเขาเข้าเต็นต์แล้วข่มขืนเขาดื้อเลยนะ